ตรวจสอบตัวเลขกันก่อนนะครับท่านผู้ชมครับผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ในประเทศไทยในวันนี้ที่แถลงนะครับ
วันนี้พบผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นเก้าสิบเอ็ดราย

ก็ถือว่าเป็นในรอบ สามสี่ วันที่ผ่านมาที่ไม่เกิน

แล้วก็มีสัญญาณนัยยะต่างที่ดูแล้วก็เออคนไทยก็ร่วมไม้ร่วมมือกันได้ดีขึ้น
ตัวเลขเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ กระทรวงสาธารณสุขแถลงสถานการณ์ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
ประจำวันนี้นะครับ ศุกร์ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พบผู้ป่วยรายใหม่เพิ่ม เก้าสิบเอ็ด ราย
แบ่งเป็นกลุ่มที่มีประวัติสัมผัสผู้ป่วยเดิมก็คือผู้ที่ไปในสถานที่ที่มีการแพร่ระบาดเนี่ยสามสิบราย
เป็นกลุ่มสนามมวยห้ารายสถานบันเทิงเจ็ดรายแล้วก็สัมผัสกับผู้ป่วยที่มีรายงานมาแล้วสิบแปดราย
มีผู้ป่วยรายใหม่เลยนะครับสิบเก้ารายเป็นผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศสิบราย
ทำงาน อาศัยในสถานที่แออัด ที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติห้ารายที่เหลือก็เป็นกลุ่มอื่นๆตามเกณฑ์เฝ้าระวังอีกสี่รายนะครับ
นอกนั้นก็เป็นผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่มีผลแลบยืนยันทางการแล้วนะครับแต่ว่ากำลังสอบสวนเพิ่มเติมอยู่
ว่าสี่สิบสองรายนี้ไปติดมาที่ไหนอะไรยังไงนะครับวันนี้พบผู้ที่เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งศพนะฮะ
ก็เท่ากับว่าตอนนี้เรามีผู้เสียชีวิตเป็นห้าแล้วนะครับโควิด สิบเก้า ในไทยที่เสียชีวิตศพที่ห้านี่เป็นชายอายุห้าสิบปีเป็นชาวจังหวัดนราธิวาสนะครับ
ส่วนผู้ที่ได้รับการรักษาจนหายและแพทย์อนุญาตให้กลับบ้านได้ตอนนี้เพิ่มอีกเก้านะครับ
ผู้ป่วยสะสมในประเทศไทยวันนี้โควิด สิบเก้า ที่ติดเชื้อรวมทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ราย รักษาหายกลับบ้านได้แล้ว เก้าสิบเจ็ด ราย อยู่ระหว่างการรักษาที่โรงพยาบาล หนึ่งพันสามสิบสี่ ราย
ในจำนวนนี้เป็นผู้ป่วยอาการหนักอยู่สิบเอ็ดนะครับ ทั้งหมดใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่นะฮะแล้วก็ยอดผู้เสียชีวิตก็คือห้าศพนะครับ
นายแพทย์อนุพงศ์ สุจริยากุลผู้ทรงคุณวุฒิกระทรวงสาธารณสุขบอกว่ากระทรวงสาธารณสุขพบผู้ป่วยห้าสิบกว่าจังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับ
ในจำนวนนี้ผู้ป่วยทั้งหมด ที่เราพบณขณะนี้เนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ราย ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ร้อยละแปดสิบแปดนี่คือคนไทย นะฮะ ค่ะ
ร้อยละสิบสองเป็นชาวต่างชาติ ส่วนกลุ่มผู้ป่วยที่มีสัญญาณดีขึ้นก็คือผู้ที่ไปรับเชื้อไปติดเชื้อจากกลุ่มที่ไปร่วมพิธีทางศาสนาที่มาเลเซีย
วันนี้ที่รายงานตัวเลขผู้ป่วยใหม่ที่เพิ่ม เก้าสิบเอ็ด รายเนี่ย ไม่มีกลุ่มที่ไปสัมผัสกับผู้ที่ไปพิธีทางศาสนาที่มาเลเซียเลยนะฮะ อืมค่ะ
นั่นหมายความว่าเราน่าจะหยุดการแพร่ระบาด เกี่ยวกับผู้สัมผัสใกล้ชิดกับกลุ่มนี้แล้ว แต่ต้องยังรอดูต่อนะครับก็ขอให้เป็นอย่างนั้นนะฮะท่านก็ยังต้องให้ความร่วมไม้ร่วมมือระมัดระวังกันต่อนะครับ ขอให้เคร่งครัดนะหลายสิ่งหลายอย่างที่เราก็รู้กันอยู่แล้วล่ะใช่ไหม สวมหน้ากากอนามัยแบบนี้ฮะ ไค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปไหน ก็อยู่บ้านกันนะคะ อืม ซึ่ง ปไหนก็เว้นระยะห่าง ครับ ถูกต้อง อ่านี่ตัวเลขในไทยนะครับ อืม
ตัวเลขในไทยล่าสุดณวันนี้ที่ออกมาเนี่ยนะคะ ต้องบอกเลยว่าทางกระทรวงสาธารณสุขออกมาแถลงว่าเป็นตัวเลขที่มีนัยสำคัญในทางที่ดี ตัวเลขล่าสุดในวันนี้สะท้อนให้เห็นว่าคนไทยเราร่วมมือกันมากขึ้นนะคะทำให้เห็นว่าเออคนไทยเราก็ช่วยกันอยู่บ้านนะไม่ออกไปไหนนะครับ อืม ครับ ปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดนะได้เห็นเลยว่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนได้มีการช่วยกันป้องกันการแพร่กระจายของ
ถ้าเรายังคงร่วมมือกันได้ดีแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวรอดูภายในสองสัปดาห์ ประเทศไทยรอดแน่ ทางกระทรวงบอกแบบนี้เลยนะคะดังนั้นเราต้องร่วมมือกันอย่างต่อเนื่องค่ะปลัดกระทรวงสาธารณสุขค่ะนายแพทย์สุขุมกาญจนพิมายบอกว่านี่แหละค่ะเป็นเพราะคนไทยร่วมมือกันนะคะอืมอ่า ครับ เว้นระยะห่างหลีกเลี่ยงการ

นาเราก็มีการดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับเพื่อไม่ให้มีเกิดการแพร่กระจายของโรคออกไป ก็ทำให้ดูสถานการณ์ของเรานี่เริ่มดีขึ้น
อืม ครับ ก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนร่วมมือกันอย่างต่อเนื่องนะคะ อืม
ทีนี้ค่ะการประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินเป็นโคศกเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าที่ณตอนนี้ มีคนติดเชื้อแล้วห้าสิบสองจังหวัด ก็ถือว่าน่าเป็นห่วง
ในส่วนของตัวเลขที่กระจายไปในจังหวัดต่างๆที่นอกเหนือจากกรุงเทพนะคะ ครับ
แต่ว่าในที่ประชุมยังไม่ได้พูดถึงการประกาศเคอร์ฟิลยังไม่มีมาตรการนี้ออกมานะคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดมีอำนาจในการพิจารณามาตรการที่เข้มข้นขึ้น
ตามสถานการณ์ของแต่ละจังหวัดได้ค่ะดังนั้นณตอนนี้เราจะเห็นว่ามาตรการของแต่ละจังหวัดจะแตกต่างกัน ครับ